ประชาชนจำนวนมากเลยนะคะคุณภาคภูมิตามไปจับจองพื้นที่กันอย่างต่อเนื่อง
ยิ่งค่ำก็ยิ่งเดินทางกันมาเยอะมากขึ้นเรื่อย
เจ้าหน้าที่ก็คอยจัดระเบียบอยู่ที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

หลังจากที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
เนื่องจากเจ้าหน้าที่นะคะมีการจัดระเบียบประชาชนที่มาจับจองพื้นที่อยู่บริเวณนี้นะคะ
และสามารถชี้แจงทำความเข้าใจได้ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นค่อนข้างวุ่นวายค่ะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้จัดระเบียบให้ประชาชนที่มาจับจองพื้นที่
แบ่งแถวเป็นหกแถวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
เมื่อเข้าไปยังจุดคัดกรองบริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
แต่เนื่องจากมีประชาชนมาจับจองพื้นที่ค่อนข้างมากนะคะ

ทำให้การจัดระเบียบใช้เวลามาจนถึงขณะนี้

มีประชาชนสะสมเกือบ แปดพัน คน
และยิ่งใกล้ค่ำนะคะก็มีจำนวนสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
จนถึงแยกอนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
และแม้ว่าล่าสุดจะสามารถทำความเข้าใจและจัดระเบียบให้ประชาชน

แต่ก็ต้องคอยอธิบายเมื่อมีประชาชนทยอยเดินทางมาเพิ่มเติม
รวมถึงการเตรียมความพร้อมและขั้นตอนทั้งก่อนและหลังผ่านเข้าไปยังจุดคัดกรองและการปล่อยแถวค่ะ
ค่ะมีอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสานะคะที่คอยดูแลและจัดระเบียบประชาชนบริเวณจุดนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขานะคะคือร้อยตำรวจตรีนรุโชติแตงเจริญเจ้าหน้าที่อาสาค่ะ

อยากทราบค่ะว่าบริเวณนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่อนข้างวุ่นวายแล้วการจัดระเบียบเนี่ยจะมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
การจัดระเบียบขั้นตอนของตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ เป็นระเบียบขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะ
การจัดระเบียบเนี่ยเราจะให้ประชาชนที่มาเข้า ชมราชพิธีเนี่ยนะฮะก็ให้นั่งเป็นแถวแถว เป็นตลอดไปต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นสุดของแถวนะครับแล้วเราก็จะจัดเข้าเพื่อจะเข้าจุดคัดกรองที่หนึ่งที่สองที่ที่ด้านหน้าของโรงแรมรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นเราก็จะจัดเป็นชุดเข้าไปเพื่อจะให้เข้าไปจุดคัดกรองตรวจบัตรประชาชนต่อไปครับ
ทราบว่าแล้วมีการวางไว้แล้วว่าจะปล่อยแถวไปครั้งละกี่แถวกี่คนอย่างนี้ค่ะ
อันนี้จัดไว้แล้วครับเราเคยจัดครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะซึ่งวันนั้นเป็นประชาชนมากพอๆกันกับวันนี้นะครับ
ก็จะจัดไปทีละหน้ากระดานหกแถวตอนลึกประมาณสิบแถวก็จะจัดเป็นบล็อกถ้ามีมากกว่า สถานที่มีเหลือมากกว่าเราก็จะจัดเพิ่มเติมเข้าไป
แต่ในลักษณะที่จัดเราก็จะจัดตามนี้ก่อนเบื้องต้นให้เป็นไปตามรูปแบบเดิมซึ่งเราเคยทำไว้แล้วก็จะสลับเป็นฟันปลาไปเรื่อยๆนะฮะ
และก็ดูความเหมาะสมในการที่จะปฏิบัติให้เข้าไปชมเป็นระยะระยะไปปรับแผนไปเรื่อยๆครับแต่เบื้องต้นจะเป็นลักษณะที่พูดก่อน
ค่ะแล้วอีกหนึ่งประเด็นนะคะคือกอรพระราชพิธีนะคะก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยประชาสัมพันธ์นะคะเนื่องจากบริเวณพื้นที่ชั้นในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะสามารถรองรับประชาชนได้จำนวน สี่หมื่น คน
ก็จึงฝากประชาสัมพันธ์ผ่านมายังไทยรัฐทีวีนะคะว่าหากประชาชนที่มาทีหลังนะคะก็อยากจะขอความร่วมมือให้ไปร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพบริเวณพระเมรุมาตรจำลองที่จัดไว้ตามจุดต่างๆค่ะ
เนื่องจากในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันนี้นะคะก็จะมีการตัดถนน

เจ้าหน้าที่นะคะก็อาจจะตัด ประชาชนที่มาบริเวณนั้นทันทีค่ะ
ค่ะก็จะมีจำนวนจำกัดนะคะถ้ามาทีหลังอาจจะต้องตัดแถว
ใช่แล้วครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่คงจะประเมินจากจำนวนของประชาชน
ที่มาอยู่โดยรอบพื้นที่ท้องสนามหลวง

เพราะว่าก็ทำงานกันมาตลอดตั้งแต่ช่วงกราบถวายบังคมพระบรมศพ

รู้แล้วว่าตรงนี้เกินจำนวนที่จะเข้าไปได้แน่
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาสักครู่
ทุ่มวันนี้ถ้าดูแล้วจำนวนเกินแน่
ต้องขออนุญาต ตัดตอนตัดแถวไม่ให้ท่านต่อ แถวแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็อาจจะต้องไปเข้าร่วมที่พระเมรุมาตรจำลองในจุดต่างนะคะ